ใครที่จะใช้ตรงอุโมงลอดแยกปากเกร็ดเนี่ยต้องดู
แล้วก็ลุ้นเหลือเกินนะว่าเช้าวันนี้จะซ่อมเสร็จหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อคืนถนนซุดตัวอีกแล้ว
คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับฝาคอนกรีตใช่ไหม
ข้างล่างเขาเป็นท่อเพื่อจะร้อยสายไฟลงดิน
เร่งซ่อมแซมกันเพื่อให้ทันเช้าวันนี้
อันนี้มีรถบรรทุกรถใหญ่อะไรน้ำหนักเกินไปค้างคาไหมไม่ใช่
ไม่มีรถ ค้าง แต่ แต่ลักษณะถนนมันคล้ายๆกันนะ กับที่คราวก่อน ใช่
นี่รถบรรทุกที่สุขุมวิทย์นะ ใช่ค่ะ
และนี่ตำรวจสพปักเกร็ดที่นนทบุรีได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะ
ว่ามันเกิดถนนซุดตัว ตรงนี้คือปากทางอุโมงค์ลอดแยกปากเกร็ดถนนติวานนท์ค่ะ
พอไปดูน่ะดูสิเห็นไหมมันเป็นผิวถนนพื้นผิวถนนเนี่ย
ฝั่งเลนขวาทั้งขาเข้าขาออกค่ะมันซุดตัวลงมา
เป็นหลุมกว้างเท่าไหร่อะกว้างสักแปดเมตรยาวสักสิบเอ็ดเมตรได้
ลึกประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนเห็นไหมมันเป็นมันพอมันซุดลงมาแบบนี้

นี่ลองเปิดดูเห็นไหมเหมือนกรณีของรถบรรทุกเลย
เปิดดูแล้วเป็นท่อใหญ่ลึกลงไป แปดเก้า เมตร
มันคือบ่อระบบสายไฟฟ้าลงดินพี่บุ๊ค
แล้วปกติมันจะมีแผ่นปูนซีเมนสำเร็จรูปมาวางปิดทับไว้ใช่ไหมตรงปากบ่อ
แต่พอรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะเนี่ย
แผ่นปูนมันรับน้ำหนักไม่ไหวหรอก
ก็เลยเกิดการซุดแล้วก็ยุบตัวลงไป
เบื้องต้นเนี่ยนะคะทางตำรวจเองเขาก็ปิดกั้นการจราจร

และเจ้าหน้าที่ของบริษัทชิโนไทยคอนสตรักชั่นจำกัด
ก็นำอุปกรณ์พวกเครื่องจักรกลหนักเข้ามาเร่งซ่อมแซม

เบื้องต้นนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเสริมคาน
เพื่อรองรับน้ำหนักแล้วก็ปรับพื้นผิวถนนเป็นการชั่วคราวก่อน
จะได้คืนพื้นผิวการจราจรให้ทันก่อนเช้าวันศุกร์แบบนี้
งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าโอ้ยังซ่อมไม่เสร็จ
เช้านี้นี่รถจะติดจะยาวมากเลยนะ
รีบทำนะตรงนี้มันเป็นบ่อเก็บสายไฟ
สำหรับสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูคุณ
เดี๋ยวก็ต้องดูอีกนะพี่บุ๊คไอ้เรื่องแบบที่มันซุดฝาปิดท่อ
มันซุดตัวแล้วบอกว่าน้ำหนักมันเกิน
เพราะว่ารถราต่างต้องดูไง
เขาบอกไว้ว่าไม่ให้เกินยี่สิบห้าตันแต่มันจะต้องมี